เวลาที่เราจะเปิดประตูอย่าใช้มือเด็ดขาดค่ะ
เอามือเก็บไว้เลย แล้วให้ใช้บริเวณข้อศอก
ใช้บริเวณด้านหลัง หรือใช้ไหล่ในการเปิดประตู
เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสนั่นเองค่ะ
ดื่มน้ำวันละมากกว่า หนึ่งจุดห้า ลิตร
หรือว่าน้ำขวดใหญ่นั่นเองค่อยทยอยดื่มกันไปนะครับ
เพื่อเป็นการรักษาอุณหภูมิร่างกายของเราให้คงที่นั่นเอง